และล่าสุดที่สหรัฐนะครับได้เกิดเหตุกราดยิงบริเวณลานจอดรถของไนท์คลับแห่งหนึ่งในรัฐฟลอริดา
ก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไป สอง คน บาดเจ็บอีกอย่างน้อย สิบสี่ คนนะครับ
ซึ่งตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยไว้ได้ทั้งหมด สาม คนครับ
เหตุสลดในครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่ไนท์คลับในเมืองฟอร์ตไมเออร์รัฐฟลอริดา
กำลังจัดงานปาร์ตี้ชุดว่ายน้ำในคืนวันอาทิตย์นะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเหตุกราดยิงบริเวณที่จอดรถของไนท์คลับดังกล่าว
ในเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งของวันอาทิตย์ตามเวลาในท้องถิ่น
พบผู้เสียชีวิตสองคนบาดเจ็บอีกจำนวนมาก
มีทั้งบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็อาการสาหัส
ซึ่งผู้บาดเจ็บทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง
ขณะที่มีรายงานว่าตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัย
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างน้อย สาม คน
และกำลังนำตัวไปสอบสวนหาสาเหตุและแรงจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้
รวมทั้งยังเร่งค้นหาผู้ที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องอีก
หลังเกิดเหตุตำรวจยังคงปิดถนนและพื้นที่โดยรอบ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปเก็บข้อมูลอีกครั้ง
และมีรายงานบ้านเรือและรถยนต์ในบริเวณดังกล่าวถูกยิงได้รับความเสียหายด้วย
เหตุการณ์ยิงครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากเมื่อ หก สัปดาห์ก่อน
จะเกิดเหตุมือปืนบุกเดี่ยวเข้าไปกราดยิง
ในไนท์คลับของกลุ่มคนรักเพศเดียวกัน ที่เมืองออร์แลนโด รัฐฟลอริดาของสหรัฐ
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไป สี่สิบเก้า คน
ซึ่งนับเป็นเหตุกราดยิงที่สร้างความสูญเสียมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาครับ